นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีติดตามชมข่าวกันต่อ
ข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านชมไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
ว่าอุบัติเหตุหรือว่าเหตุอะไรที่ทำให้เราเสียชีวิตเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกที่จริงๆ เหตุการณ์นี้นะครับคุณพ่อท่านหนึ่งใจสลายเลยช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับลูกได้
เสียชีวิตภายในบ้านด้วยนะครับ
ที่บ้านพ่อแล้วก็คนในครอบครัว
ไม่คิดหรอกครับว่าเด็กจะผูกคอตาย
แล้วทีนี้มันไปติดเชือกติดบ่วง
จนกระทั่งเชือกและบ่วงมันรัดคอ
มันก็ลื่นก็ไหลประคับประคองตัวเองไม่ได้
มันก็เหมือนไปกระชากนะคะ

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยทับสิบสอง
ที่บ้านหนองขามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปพบศพของเด็กชายจีรพัฒนวรัฐ
หรือว่าน้องตีอายุเจ็ดปีนะครับเจ็ดขวบ
เป็นนักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนอนุบาลอุดรธานี
หงายเสียชีวิตอยู่บริเวณประตูหน้าบ้าน
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือถูกทำร้ายนะฮะที่เด็กนอนหงายเสียชีวิตตรงนี้
เพราะว่าคุณพ่อเอาเด็กออกมาจากห่วงนะ
ห่วงที่มันรัดคอเด็กอยู่นะครับ

แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเขามีลูกชายคนเดียว
ส่วนภรรยาเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพมนครนะครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้ก็อาศัยอยู่สี่คนก็คือตัวเขาเองนะครับ
แล้วก็ลูกชายคือน้องตีวัยเจ็ดขวบที่เสียชีวิตเนี่ยแหละฮะแล้วก็แม่ของเขารวมถึงป้าที่พิการหูหนวกด้วยนะครับ
ในวันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานนี้นะครับคือผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ให้ข้อมูลทั้งน้ำตาหรอก
บอกว่าเขามีลูกชายคนเดียวแล้วก็ในวันที่เกิดเหตุ เป็นวันที่มีอากาศดีนะ
เป็นวันที่มีอากาศดีขณะที่เกิดเหตุเขาพาแม่ที่ป่วยนั่งรถเข็นไปนั่งเล่นที่สวนหย่อมหน้าบ้าน
เนื่องจากตอนเย็นมันอากาศดีแล้วก็บอกให้ลูกชายตัวน้อยหรือว่าน้องตีเนี่ย
มาเล่นโรเลอร์เบสที่หน้าบ้านสิหลังจากที่ลูกชายเนี่ยทำการบ้านเสร็จแล้ว
ส่วนป้านะครับป้าเป็นผู้พิการหูหนวกนะป้าก็ทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
ผ่านไปสักพักนะครับ ทีนี้ฮะลูกชายที่เล่นโรลเลอร์เบลดอยู่หน้าบ้านนะ ก็เข้าไปในบ้าน ค่ะ
ส่วนตัวนายเสบรีเองผู้เป็นพ่อกับแม่ของเขานะฮะก็ยังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านสูดอากาศอยู่หน้าบ้าน
ไปสักสิบห้านาทีเห็นว่ามันใกล้มืดค่ำแล้วแล้วก็ยุงมันเริ่มชุมแล้วหน้าบ้านเนี่ยนะครับ
แล้วก็แม่อยากเข้าห้องน้ำก็เลยเข็นรถเข็นพาแม่ไปเข้าห้องน้ำส่วนตัวจนเสร็จแล้วนะ
แล้วทีนี้ครับ ภาพที่มัน สุดสลดจริงก็คือเป็นภาพที่ลูกชาย
ลักษณะถูกแขวนคอกับราวผ้าม่านบนหัวเตียงนอนของผู้เป็นแม่
เพราะว่าเป็นเตียงคนไข้ใช่ไหม เนี่ยนะครับแล้วก็บ่วงตรงนี้ที่มันแขวนอยู่กับราวผ้าม่านนะครับใช่ค่ะ
ตัวผู้เป็นพ่อเองนะฮะรีบวิ่งเข้าไปนำร่างลูกชายลงมา
แล้วก็ปั๊มหัวใจช่วยเหลือพร้อมกับถอดโรระเบสออกจากเท้าทั้งสองข้างของลูกชาย
ปั๊มหัวใจผายปอดลูกอยู่นานหลายนาทีแต่ไม่มีอาการตอบสนอง
จึงรีบโทรศัพท์แจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เข้ามาช่วยเหลือชีวิตของลูกชาย

คือตัวคุณพ่อเสรีบอกว่า
ถ้าเกิดว่าป้าที่ทำกับข้าวอยู่เนี่ย

น่าจะได้ยินแหละว่าตอนที่หลานดิ้น

ตรงนั้นป้าก็น่าจะได้ยินแล้วมาช่วยเหลือ

ใช่ก็เชื่อว่าเด็กที่เสียชีวิตขณะก่อนเสียชีวิต
จะดิ้นทุรนทุรายเพราะขาดอากาศหายใจนะฮะ
ผู้เป็นพ่อนะครับก็ยังเล่าให้ฟังอีก
บอกว่าลูกชายน้องตีเป็นเด็กฉลาด

ร้อเป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้าน
ทุกวันนะครับหลังที่จัดอาหารให้ให้คุณแม่กินแล้ว
เพราะคุณแม่ป่วยแล้วก็คุณแม่เข้านอนแล้ว
ผมเองก็จะพาลูกชายไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะหนองตะโก้
แต่ว่าเมื่อวานผมไม่ได้พาลูกชายไป
เพราะว่าลูกชายอยากจะให้พาไปเดินเล่นที่ถนนคนเดิน
หน้าสารากลางจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งผมเองก็รับปากกับลูกชายว่าเดี๋ยวจะพาไป
แต่ทีนี้ครับมาเกิดเหตุลูกชายเสียชีวิตซะก่อน
ผมรับปากลูกครั้งสุดท้ายแต่ทำไม่ได้
ผมก็รู้สึกผิดมากที่ดูแลลูกไม่ดี
และหากแม่เขารู้คงไม่ให้อภัยผมแน่นอนนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ทางผู้เป็นพ่อให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เกี่ยวกับเชือกรอกหรือว่าอะไรที่มันมาแขวนอยู่ตรงนี้
และอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ผู้เป็นพ่อบอกแบบนี้นะครับบอกว่าลูกชายผมเนี่ย
มีนิสัยชอบเล่นชักเชือกทงชาติ
เนื่องจากเขาเคยเป็นหัวหน้าระดับชั้นอนุบาล
เป็นตัวแทนทำกิจกรรมต่างของโรงเรียน
ลูกชายก็เลยชอบนำเชือกมาผูกกับทงชาติ
หรือไม่ก็มาผูกแล้วก็แขวนไว้ตามราวผ้าม่านหน้าต่างในบ้าน
ราวตากผ้าหลังบ้านก็มีแขวนไว้

ที่ผ่านมาไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ลูกก็คงทำไปตามภาษาของเด็กที่เคยทำแล้ว
เอาบ่วงมาแขวนมีเชือกมีบ่วงอะไรแบบนี้นะครับก็มาแขวนไว้
แต่ครั้งนี้เชื่อว่าเท้าทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างของลูก

แล้วโลเลอเบสผมซื้อให้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนก่อน
แล้วก็ทำให้ลูกเล่นโลโรเบสไปด้วย
และน่าจะพลาดลื่นล้ม

มันเกี่ยวคอพอดี มันเกี่ยวคอมันคล้องคอพอดี
เพราะว่าน้องเขาก็เล่นโรลเลอร์เบสได้ประมาณเดือนนึงที่พ่อซื้อให้

คอมันก็เลยเข้าไปในห่วงแบบนี้นะคะ
ตำรวจเองก็จะนำศพของเด็กไปชนะสูตร
หาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก็ได้มีการประสานชุดพิสูจน์หลักฐาน
มาร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
ส่วนการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของน้อง
ก็พบว่าน้องเคยมีประวัติการเปิดยูทูป
ดูวิธีการสอนการเล่นเกม
ที่เป็นเกมปกตินะไม่ใช่เกมที่มีความรุนแรง
แต่น้องมีการเปิดดูยูทูป
เกี่ยวกับเรื่องของบทลงโทษกับผู้แพ้
ในการเล่นเกมที่เล่นแบบกลุ่ม
แล้วก็มีพวกแบบบทลงโทษที่มันแปลกพิษดาร

มันไม่น่าจะเป็นเหตุจูงใจในพฤติกรรมเรื่องของการเรียนแบบนะ
เพราะว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านมากกว่า
ถึงได้บอกคุณผู้ชมนะอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้
อันนี้เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานสักประมาณหกโมงเกือบจะทุ่มแล้ว